ที่จังหวัดอ่างทองค่ะชายอายุห้าสิบเก้าปีเข้าแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าพันรยาของตัวเองป่วยแล้วก็ไปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ทีนี้ทำสายอาหารหลุดพยาบาลจะต้องมาใส่ให้ใหม่
พยาบาลเกิดอาการโมโหเอามือบีบคอพันรยาต่อหน้าสามีเลยนะคะ
สามีบอกทำแบบนี้ได้ยังไงกลัวมากนะคะ

เฟียมพานาคอายุห้าสิบเก้าปีอยู่ที่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองค่ะ
เดินทางมาพร้อมกับญาติเข้าแจ้งความกับตำรวจสพเกตชายโย
บอกว่าพันรยาที่เขารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ถูกคุณพยาบาลประจำตึกบีบคอจนมีบาดแผลเขียวช้ำบริเวณลำคอแล้วก็ที่แก้มด้วยนะคะ
ส่วนสาเหตุที่เกิดจากภรรยาทำสายอาหารสายฟีดอาหารที่เข้าทางจมูกเนี่ยนะคะ
หลุดทำให้พยาบาลไม่พอใจเพราะพยาบาลจะต้องมาใส่ให้ใหม่
แล้วก็มีการต่อว่ากันก่อนที่จะลงมือใช้มือบีบคอต่อหน้าต่อตาผู้เป็นสามี
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาก็คือ สามทุ่มของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ฟังเสียงสามีเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกครั้งค่ะ
แฟนก็อยู่โรงพยาบาลชโยครับรักษาตัวอยู่ก็ลุกไม่ได้อะไรไม่ได้
มีที่คอจุดหนึ่งแล้วก็ที่แก้ม
ดเต็มที่แล้วกดแบบจะฆ่าเลย
เขาไม่ได้แบบโอ้โหไม่สงสารคนไข้เลย

เขาก็มาผูกเลยเอาเอากระป๋องมาใส่มือไม่ให้ลึง

มือปวดนิ้วคล้ายว่าเขาผูกแบบผูกให้มือขาดไปเลย
เขาไม่ได้ผูกประคอง ให้มาเหมาะเราก็ดูโอ้โหนี่มันผูกเกินไป
ก็มีการต่อล้อต่อเถียงอะไรกันก่อนไหม
ก็ไม่มีคือว่าเราก็พยายามอดทนเพราะแฟนเราต้องรักษาไง
เพราะผมก็ไม่มีเงินมีทองคือว่าแฟนต้องรักษาที่โรงพยาบาลนี้
เราก็กลัวนะตอนนี้แฟนก็กลัวคือว่าหลอนเลย
ตำรวจพอได้รับเรื่องแล้วนะคะรีบเชิญตัวแทนจากโรงพยาบาลเข้ามาไกล่เกลี่ย
ซึ่งได้กล่าวขอโทษและพร้อมจะประสานกับผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ให้นายเฟียมเข้าไปตกลงเพื่อหาข้อยุติวันนี้ค่ะ
โดยในเฟียมผู้เป็นสามีบอกตอนนี้ยังห่วงนะ
ว่าพยาบาลจะมาทำร้ายภรรยาอีกเพราะว่ายังนอนรักษาตัวอยู่นะคะ
อาการนี้ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
จึงเตรียมเสนอขอให้ย้ายพยาบาลคนนี้ไปทำงานหน่วยงานอื่น
แต่ถ้าไม่ย้ายสามีบอกจะขอย้ายภรรยาไปรักษาตัวต่อ
ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดแทนค่ะ